มาต่อกันที่แม่แอฟทักษะออนกันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นสาวสตรองสมแล้วที่เป็นพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองของเรานั่นเองนะคะ
งานจะเยอะงานจะยุ่งรัดตัวแค่ไหน
แต่อย่างที่บอกไปหน้าที่ความเป็นแม่มันหยุดไม่ได้นะคะ
ก็เลยต้องเคลียร์คิวงานพาลูกสาวน้องปีใหม่ค่ะ
ไปเที่ยวบ้างไปกับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ
งานนี้คุณแม่แอฟบอกเลยว่าน้องปีเนี่ยแฮปปี้สุดค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังเป็นวัยเรียนรู้เนอะอยากรู้อยากเห็นอยากไปท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนคลิปสุดน่ารักที่เรียนแบบคำพูดคุณแม่แบบเหมือนเป๊ะที่หลายคนแชร์มา
คุณแม่เองก็อดขำเจ้าลูกสาวตัวน้อยไม่ได้นะคะ
บอกเลยว่าเด็กวัยนี้กำลังชอบเรียนแบบผู้หลักผู้ใหญ่
ก็เลยต้องยิ่งระวังคำพูดของตัวเองมากขึ้นค่ะ

อัดคลิปแต่ว่ารู้สึกจะเหมือนเหรอไม่น่าเหมือนนะ
คือเขาก็จะชอบแบบชอบร้องค่ะ
คือเขาก็จะชอบฟังคือช่วงวัยนี้เป็นช่วงชอบฟัง

ค่ะแบบสวัสดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะแบบเขาก็เลยจะเรียนแบบ
ลีลาของเขาก็จะเยอะหน่อย
ปรากฏเลยกลายเป็นคลิปที่คนแชร์เยอะก็อ๋อคนชอบสาวตลกอย่างนี้ ปีใหม่เป็น เด็กร่าเริงนะดิฉันก็ชื่นช่ อบเหมือนกันค่ะ ใช
และอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวกับคำสัมภาษณ์
ประกาศว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมจะมีรักครั้งใหม่

ล่าสุดพี่แอฟบอกเลยค่ะไม่ได้เข็ดนะจ๊ะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักในตอนนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ถูกนำภาพไปใส่ในบทความเกี่ยวกับความรักในเว็บ
หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นความคิดของพี่แอฟนะคะ
คบผู้ชายที่ไม่พยายามทำอะไรเพื่อคุณเลย
อันนี้เธอบอกไม่ใช่ความคิดของเธอนะคะ

แต่ถ้าคนทำหยุดทำได้ก็จะเป็นเรื่องดี

ถ้าเป็นคำพูดของแอฟจริงนะคะ

แอฟคิดว่าแอฟระมัดระวังอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ
แต่ว่าถ้ายังกระทบกระเทือนจิตใจใคร

ไม่เคยพาดพิงถึงใครค่ะแล้วก็ แน่นอน
ตลอดมาคือพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดด้วยซ้ำค่ะ
แม้ว่าจะโดนโยงแค่ไหนแอฟก็พยายามจะหลีกเลี่ยง
ถ้าจะกรุณาไม่ทำก็ดีค่ะ

คือแอฟก็รู้ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์บังคับใครนะคะ
คำถามคลาสสิกคือเข็ดไหมไม่ไม่เข็ด
เพราะรู้สึกว่าคนเรามันมีได้ทั้งประสบการณ์ด้านดีและไม่ดี
คือทุกอย่างมันก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนชีวิต
ไม่ได้จะปิดประตูเรื่องนั้น
แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองค่ะ

แต่ว่าณตอนนี้มันมีเรื่องอื่นให้โฟกัสกันก่อนนั่นเองนะคะ
ส่วนภาพอะไรแบบนี้คำคมเราเห็นกันบ่อยนะ
ใช้ภาพดาราดังแล้วก็แชร์คำคมเด็ด
แต่บางทีมันอาจจะดูเป็นเรื่องดี
แต่มันไม่ใช่ความคิดของเขาเขาก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้ตรงนี้นะคะ

พี่ตูนบอกว่าคนบ้าอะไรจะพูดคำคมได้ทุกวันขนาดนั้น ใช่